ถ้ารำโนราจะต้องมีความเข้มแข็งธมัดทแมงและผู้ที่จะรำโนราได้สวยงามจะต้องมีพื้นฐานการทรงตัวดังนี้
ช่วงลำตัวจะต้องแอ่นอกและแอ่นหลังลำตัวยื่นไปข้างหน้าไม่ว่าจะรำท่าไหน
ช่วงวงหน้าส่วนลำคอจรดศีรษะจะต้องเชิดหน้าหรือแหงนขึ้นเล็กน้อยในขณะรำ
ช่วงหลังก้นจะต้องงอนเล็กน้อย ช่วงเอวจะต้องหักจึงจะทำให้ดูสวยงาม
ย่อตัวเข่าจะต้องย่อลงเล็กน้อยการเคลื่อนไหวหรือท่าเดินของโนราในขณะที่เท้าเคลื่อนช่วงลำตัวจะต้องนิ่ง
ส่วนมือและวงหน้าไปตามลีลาท่ารำ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน